พี่ครับอยากอยากชี้แจงเรื่องโดนเอี่ยวคดีอุ้มฆ่ายังไงบ้างครับพี่ ขออนุญาตครับ สงสารขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป